มาดูคดีที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นเรื่องของมรดกเลือดจริงนะฮะครอบครัวเนี้ยเขามีพี่น้องกันอยู่สี่คน
อืม ค่ะ คนที่สองเนี่ยเป็นผู้หญิง อ่าแต่ว่าคนโตผู้ชายคนที่สามที่สี่ผู้ชายเนี่ยสามคนเนี้ย พ่อเขาให้ไปดูแลร้าน
ร้านขายอะไหล่รถยนต์ย่านวรจักรนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นละเอาเป็นว่าวันนี้พี่ชายคนโตใช้ปืนยิงน้องชายคนที่สามกับคนที่สี่เสียชีวิตคาร้าน
โอ้โห นี่ฮะ เจ้าหน้าที่มาถึงหลังได้รับแจ้งเหตุช่วยกันปั๊มหัวใจทั้งสองคนนะ อืม
เสียชีวิตทั้งสองคนนะฮะ พี่ยิงน้องตายสองศพครับ
หญิงชาย ชายชายชายที่กำลังช่วยเจ๊ไปเกะกะไม่ได้เลยนะคนนี้กำลังช่วยอยู่ เกะกะเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาต กำลัง
ข้างนอกก่อนนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ทำงานชีวิตให้อยู่นะครับ ช่วยนั่งข้างนอกก่อนนะครับ
อีกคนนึงชื่อนายวัสนัทสิริหงทองอายุ๓๐
ถูกนายพานุสิริหงทองพี่ชายวัยสี่สิบสี่ปีพี่ชายคนโตของบ้าน
ใช้ปืนจ่อยิงที่ศีรษะทั้งสองคน
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับเหตุเกิดในร้านขายอะไหล่รถยนต์ย่านวรจักรครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นตึกแถวสามชั้นเปิดเป็นร้านขายอะไหล่รถยนต์นะฮะ
แล้วหน้าร้านเนี่ยตำรวจสอนอสำราญราชเจ้าของพื้นที่นะครับ
อยู่แถววรจักรนะเขาก็มาดูเหตุการณ์นะครับ
เอาเชือกมากั้นไม่ให้ใครเข้าไปในพื้นที่ข้างใน
ต้องเก็บหลักถงหลักฐานอะไรอีกเยอะแยะไปหมด
ส่วนศพผู้เสียชีวิตทั้งสองศพถูกนำออกไปแล้วนะครับ
คนก่อเหตุก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละตอนที่ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ
นายพานุพี่ชายคนโตนะครับมีปากเสียงกับนายนัทชัย
น้องชายคนที่สามนะครับ อยู่ในห้องเก็บสินค้าของร้าน
แล้วตรงนั้นนายพานุใช้ปืนยิงใส่นายนัทชัยสามนัด
ก่อนจะออกมาจากห้องเก็บของแล้วมาที่บริเวณหน้าร้าน
มาถึงเห็นนายวัสนัทอยู่ที่ด้านหน้าร้านใช้ปืนกระบอกเดียวกันนั่นแหละ
ยิงศีรษะนายวัฒนัทอีกสองนัด คนหนึ่งโดนศีรษะเข้าไปสามนัด
อีกคนโดนสองนัด เจ้าหน้าที่มาถึงช่วยปั๊มหัวใจทั้งคู่ไม่ทันนะครับ
เสียชีวิตทั้งคู่นะครับส่วนนายพานุหลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนครับ
ก็ยังเดินวนเวียนอยู่ในร้านก่อนที่ตำรวจจะมาถึงแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้
ระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนที่เข้ามาที่ร้านพอดี นะ มีอยู่สองสามคน ค่ะ
เขาก็อยู่ในช่วงเหตุการณ์ชุลมุนยิงกันเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
อย่างคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกรทมชื่อนายพิสิทธิ์นะ
เขาบอกว่าเขากำลังมาเก็บเงินค่าจอดรถที่บริเวณบ้านเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดเลยตอนมาถึงแล้วก็มีคนวิ่งออกมา
เขาตัดสินใจเดินเข้าไปดูในบ้านเกิดเหตุพบว่ามีคนนอนเจ็บอยู่ในบ้าน
แล้วนายพานุคนยิงเนี่ยก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่กรทมที่เขาเห็นเนี่ยเขาไม่รู้นะว่านายพานุพี่คนโตเนี่ยเป็นคนยิง
จนตำรวจมาถึงนะแล้วก็มีญาติคนอื่นบอกตำรวจว่านี่แหละนายพานุเนี่ยคือคนยิง
ตำรวจก็เลยจับกลุ่มตัวไว้ อีกคนนึงชื่อนายโอ๊ตเป็นพนักงานร้านขายของที่อยู่ติดกับร้านขายอะไหล่รถยนต์ของผู้ตายกับผู้ต้องหา
บอกว่าวันนั้นเนี่ยเมื่อวันนี้ฮะช่วงบ่ายตอนเกิดเหตุเขาทำงานอยู่หน้าร้านได้ยินเสียงดังคล้ายปืนสามนัดแล้วเห็นคนวิ่งออกมาจากร้าน
ตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทีแรกยังคิดว่าจุดประทัดเล่นกัน แล้วก็เห็นนายพานุ วิ่งออกไปจากร้านด้วยนะอ่าเขาเห็นนะ ก่อนจะเห็นกู้ภัยกับตำรวจมาที่เกิดเหตุแล้วนายพานุอะที่วิ่งออกไปแล้วอะ วิ่งย้อนกลับมา ตำรวจก็เลยจับไว้ได้ ค่ะ อืม
ก็ได้ยินเสียงปืนดังสามนัด ก็เห็นลูกค้าวิ่งออกมา เราก็
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยเดินเข้าไปดูพอเดินเข้าไปดูก็เห็นคนเจ็บอะ หัวทิ่มลงไปโดนยิงหัวทิ่มตกเก้าอี้ลงไปอะฮะ แล้วก็ คืออยู่ข้างในอีกคนหนึ่งแต่ข้างในผมไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าคนยิงเขาก็ยังอยู่ข้างใน ใช่ ครับ คนยิงก็อยู่ข้างใน ตอนนั้นอาการคนยิงเป็นยังไงครับคนยิงตอนนั้น ท่าทางได้เจอ ได้เห็นไหม เขาก็สงบแล้วนะเขาก็ไม่ได้ว่าโวยวายอะไรนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวตำรวจมาตำรวจก็ล็อกตัวเขาก็

จากนั้นมารู้พอเห็นคนวิ่งออกไปแล้วมารู้ว่าเกิดเหตุ

ก็ตอนผมออกมาหน้าร้านเห็นตำรวจมาอะไรมา

เราเห็นคนก่อเหตุไหมครับเห็นครับ

ก็เป็นผู้ชายเป็นพี่ชายเขาครับ
มีคนที่มาส่งของที่ร้านที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมาส่งของที่ร้าน
เปิดประตูเข้าไปในห้องด้านในนะครับ
เห็นพี่น้องกำลังทะเลาะกันเสียงดัง
จับใจความได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง

เขาเห็นอย่างนี้เขาวางบินเสร็จเขารีบเดินออกเลยฮะ
ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกับที่เจ้าหน้าที่กรทมเข้ามา

ส่วนนายพานุถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำนะครับ

คุณกิติศักดิ์ก็พยายามไปสอบถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
มีปัญหาอะไรกันตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นเรื่องมรดก
หรือว่าเรื่องการแบ่งเงินเดือนกงศรีที่พ่อให้ดูแลร้านอะไหล่รถยนต์

หรือมันเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรยังไง
นี่ฮะเจ้าตัวไม่ตอบอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับ
นั่งก้มหน้าร้องไห้อย่างเดียว
ไม่พูดอะไรออกมาสักคำ
ครอบครัวเขาก็ไม่ขอตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นนะฮะ

คือถ้าครอบครัวแล้วต้องมาเจอเหตุการณ์พี่ยิงน้องตายสองศพ

แล้วเขาก็มีภรรยามีครอบครัวกันแล้วทุกคนอะ
ทั้งผู้ต้องหาทั้งคนตายเนี่ยนะฮะ
ยังมีน้องสาวคนที่สองอีกคนนึงนะฮะที่เป็นพี่น้องกันสี่คน
ภูมิกับการสอนอสำราญราชบอกว่านายพานุพี่ชายคนโตที่ก่อเหตุ
มีปัญหาทะเลาะกับน้องชายบ่อยนะครับ
โดยเฉพาะน้องชายคนที่สามคือนายนัทชัยนะครับ
ก่อนเกิดเหตุนายพานุกับนายนัทชัยน้องคนที่สาม
และนายวัฒนัทน้องคนเล็กคนที่สี่อยู่ในร้าน
แล้วมีปากเสียงกันอีกเกี่ยวกับผลประโยชน์ของร้านเงินเงินทองทอง
ทั้งสามคนต้องดูแลร้านร่วมกัน

เดี๋ยวรายละเอียดต้องสอบกันต่อไปนะครับ

ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา